ปัจจุบันนี้เราก็ได้เปลี่ยนแปลงจากชามใส่ก๋วยเตี๋ยวมาเป็นกะลา

ก็เป็นลูกชิ้นเนื้อหมูกับลูกชิ้นเอ็นหมูครับ
อ้าวอย่างนี้รายการเล่าเส้นเป็นเรื่องมาทั้งทีเนี่ย

สวัสดีเหล่าคนรักเส้นทั่วประเทศไทยจ้า
ถึงเวลา สิบเอ็ดโมงตรงแบบนี้ก็เป็นเลิกงามยามดี
ที่เราจะได้เพลิดเพลินไปกับกองทัพเมนูเส้นอนาชาติ
หน้าตาดีมีเรื่องราวกันอีกเช่นเคย
ซึ่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้พาไปเรียนรู้เรื่องราวของก๋วยเตี๋ยวไข่ต้มยำสูตรโบราณ
กับบรรยากาศย้อนยุคที่ร้านก๋วยเตี๋ยวไข่ย้อนยุค
ต่อด้วยสปาเกตตี้เส้นสดเคล้าด้วยซอสอัลเฟรโดหอมกลิ่นชีสจากร้านอโลล่าพิซซ่า
และปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวปลาเก๋าแดงเจ้าแรกและเจ้าเดียวในจังหวัดจันทบุรีจากร้านก๋วยเตี๋ยวปลาอภิชน
เรียกว่าตระเวนทานก๋วยเตี๋ยวกันหลายที่เลยทีเดียวค่ะ
และสำหรับสัปดาห์นี้ก็ขอหนีรถติดในเมืองกรุงมุ่งหน้าไปพักผ่อนหย่อนใจในจังหวัดนครนายกกันสักหน่อย
ซึ่งวันนี้ก็ขนมาทั้งก๋วยเตี๋ยวเรือรสชาติเข้มข้นที่เสิร์ฟในชามกะลาจนขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่าจากร้านก๋วยเตี๋ยวเรือกะลาลุงเผา
ต่อด้วยก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูโฮมเมดสุดเก่าแก่ ห้าสิบ ปี การันตีความอร่อยด้วยยอดขาย สามพัน ลูกต่อวัน ที่ร้านก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูเหลียนหัว
และตอนนี้ก็เหมือนว่าตัวพ่อแห่งวงการเส้นเขาก็พร้อมจะนำทีมไปตะลุยในจังหวัดนครนายกกันแล้ว เดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีครับ สิบเอ็ดโมงวันเสาร์แบบนี้นะครับ พบกับผมวาริชเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องรายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นนานาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเราเดินทางมากันที่จังหวัดนครนายกนะครับถ้าคุณผู้ชมอยากจะรู้ว่ามานครนายกจะไปเที่ยวที่ไหนไปดูรายการท่องเที่ยวครับ
แต่ถ้าอยากรู้ว่ามาจังหวัดนครนายกแล้วจะไปทานเมนูเส้นที่ไหน คุณมาถูกที่แล้วล่ะครับ เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เรา เล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
เอาละครับวันนี้ติดตามเล่าเส้นเป็นเรื่องตลอดรายการคุณจะรู้ว่านครนายกมีเมนูเส้นอะไรให้เราได้ค้นหาบ้างตามผมมาเลยครับ
จังหวัดนครนายกจังหวัดเล็กๆใกล้กรุงเทพนี้นะคะ มีประวัติศาสตร์ที่ถูกจารึกไว้ชัดเจน ในสมัยพระเจ้าอู่ทอง หรือราวๆปีพศหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ในฐานะเมืองหน้าด่านทางทิศตะวันออกของกรุงศรีอยุธยาค่ะ
ส่วนที่มาของชื่อนครนายกเนี่ยก็มีข้อสันนิษฐานกันไว้ว่าในสมัยก่อนพื้นที่ในจังหวัดนครนายกนั้นเป็นป่ารกชัฏค่ะทำให้เกิดไข้ป่าชุกชุม
ชาวเมืองจึงพากันอพยพหนีออกจากเมืองจนกลายเป็นพื้นที่รกร้างในที่สุดต่อ
ให้กลับเข้ามาทำมาหากินและอาศัยในบริเวณนี้
จึงให้ยกเว้นการเก็บภาษีอากรค่าทำนา
เมืองนี้จึงถูกขนานนามกันต่อต่อมาว่า

และกลายมาเป็นนครนายกอย่างปัจจุบันนั่นเองค่ะ
และวันนี้เล่าเส้นเป็นเรื่องก็มาเยือนพร้อมกับภารกิจตามหาเมนูเส้นอนาชาติในจังหวัดนครนายกแห่งนี้
ซึ่งผู้นำทัวร์ตระเวนชิมก๋วยเตี๋ยวจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเฮียน็อตคนดีคนเดิม

ตอนนี้เฮียเขาก็มุ่งหน้าไปยังร้านแรกของเราแล้ว
ไม่ได้พาพวกเราหลงทางใช่ไหมคะเฮียน็อตค่ะ
ใครจะไปเชื่อล่ะครับว่าท่ามกลางป่าไม้แบบนี้นะครับ
จะมีร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังซ่อนตัวอยู่ครับ
ร้านนี้นะครับเขาขายก๋วยเตี๋ยวเรือซุปเข้มข้นทั้งหมูทั้งเนื้อเลยครับ
และเอกลักษณ์อยู่ที่ชามกะลาครับ
ตอนนี้เลยกลายเป็นร้านที่โด่งดังประจำจังหวัดนครนายกแล้ว
อย่ารอช้าตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
ก๋วยเตี๋ยวเรือไหมจ้าก๋วยเตี๋ยวเรือ รสชาติอร่อยมากเลย
หมูเนื้อมีจ๊ะนายนะ รับรองได้ว่าราคาไม่แพง
ที่แท้ก็มีร้านก๋วยเตี๋ยวเจ้าดังแฝงตัวอยู่ที่นี่นั่นเอง
ช่างเป็นนักเล่าเส้นที่ทุ่มเทเพื่อพวกเราจริงๆเลยนะคะเนี่ย
ปะพวกเรารีบตามเฮียน็อตไปเร็ว

ล้ๆซื้อได้ทุกแห่ง สั่งกลับบ้านก็ได้เลยนะ
สวัสดีครับคุณลุง สวัสดีครับลุง เผ่าครับโอ้โหเสียงดังไปถึงปากซอยเลย สวัสดีครับ
ลูกค้าจะรู้ได้ไงว่าร้านอยู่ตรงนี้ฟังจากเสียงเพลงเหรอ
ต้องดั้นด้นเข้ามากินถึงข้างในเนี่ย
ตรงนี้นะครับเป็นเหมือนกับว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่บอกต่อ

เมื่อก่อนนั้นจะเป็นต้นไม้ลกในระแวกเนี้ย
มีบ้านอยู่ประมาณห้าหลังหรือหกหลังแค่นั้นเอง

ความจำเป็นมาบังคับให้เราต้องมาค้าขายในนี้
ค้าขายตรงนี้อยู่ได้สิบกว่าปีแล้วครับ ตรงนี้ ครับกว่า จะมีวันนี้มีพอ มีครับ น่าจะได้เกี่ยวกับว่าธรรมชาติ ธรรมชาติจากต้นไม้ ธรรมชาติจากสายน้ำและอีกในหนึ่ง ปัจจุบันนี้เราก็ได้เปลี่ยนแปลงจากชาม ใส่ก๋วยเตี๋ยวมาเป็นกะลา เป็นภาชนะแสิบกว่าปีแล้ว โอ้จะอยู่ได้นานขนาดนี้มันต้องมีลูกค้าเข้ามานะ จุด เด่นของร้านอยู่ตรงไหนเนี่ย บบนี้ครับ
เตี๋ยวอะไรก่อนตอนนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตก

เรามีวิธีการเลือกกะลายังไงมาใช้เนี่ยครับคุณลุงครับ

เพื่อเกี่ยวกับว่าเราใส่อาหารลงไปแล้วมันจะดูไม่มากไม่น้อย
แล้วขั้นตอนต้องไปทำอะไรถึงจะเอามาเป็นชามนี้ได้
ตอนตัวนี้นะครับจะเป็นกะลาเหมือนกับลูกเดียวเอามาผ่า
ผ่าเสร็จแล้วทำไมถึงจะตั้งได้ ก็เลยคิดว่าเอาไอ้ส่วนที่ผ่าเนี่ยครับ
ตัดมันมาให้เป็นเป็นฐานแบบนี้ อืม เพื่อที่จะตั้งได้

ถ้าหากว่าที่สวนเราไม่มีก็เราก็ไปหาซื้อตามไอ้ร้านที่เขา

แน่นอนจุดเด่นไม่คงไม่ใช่แค่ภาชนะที่ใส่

ตกของคุณลุงเผ่า ไปครับคุณลุงครับ ได้ครับ
เราไปกันเอาไมค์ไปด้วยไหม ไม่เอา
ไม่ต้องนะตอนทำไม่ต้องร้องเพลงนะโอเคไปไปดูกัน
ถ้าก๋วยเตี๋ยวของลุงเผาไม่เด็ดจริงลูกค้าคงไม่บุกป่าฝ่าดงมาถึงที่นี่แน่นอนค่ะ
แต่เคล็ดลับความอร่อยของร้านนี้จะมีที่มาที่ไปยังไง ตามเฮียน็อตบุกไปที่หน้าเตากันเลยดีกว่าค่ะ
เอาล่ะมาดูเครื่องของก๋วยเตี๋ยวน้ำตกหมูและก๋วยเตี๋ยวน้ำตกเนื้อกันนะครับผม
แบ่งหม้อเป็นยังไงครับอันนี้จะเป็นหม้อหมูหม้อเนื้อนะครับ
เอาหมูก่อนแล้วกันเนอะจ้ะหมูตรงนี้ใส่อะไรบ้างครับลุง มีทั้งหัวเช้าเท้ามีทั้งใบเตยนะครับ
กระดูกหมูด้วย ใช้กระดูกส่วนไหนครับ ใช่ครับ กระดูกจะเป็นเล้งนะครับ
สันหลังสันหลังนะครับ อันนี้คือเราปรุงเรียบร้อยหมดแล้ว ปรุงแล้ว
เป็นน้ำข้นเรียบร้อยแล้ว เป็นแบบน้ำตกเรียบร้อยแล้วใส่ ใช่ครับ
เลือดใส่เรียบร้อยหมดแล้วมันจะข้นแบบน้ำกระดูกนะครับ
เดี๋ยวถ้าหากว่าคนที่ต้องการน้ำตกเราจะมีเลือดหมูเลือดเนื้อต่างหาก
ที่มันน้ำมันข้นคักแบบนี้เพราะเราใส่อะไรมาบ้างครับลุงครับ
มีสมุนไพรแล้วก็เครื่องตุ๋นยาจีนพวกหลายอย่างที่เราจัดทำขึ้น
สมุนไพรที่ว่านี่ใส่กี่ชนิด ทั้งหมดอะสิบสิบสามชนิด
สามชนิดมีอะไรบ้างอะบอกได้ไหม มันก็เยอะ เยอะเลย
เนื้อล่ะเนื้อเราใส่อะไรบ้าง ในในเนื้อเนี่ยจะต้องให้หนักเครื่องเทศกว่าหมู
เพราะว่ามันจะดับกลิ่นขาวของของเนื้อ ก็คือใส่เครื่องเทศสิบสองชนิดเหมือนกัน
แต่ว่าใส่เยอะกว่า กระดูกของเนื้อและกระดูกก็จะเป็นกระดูกเนื้อก
ซุปเนื้อ วันวันตุ๋นกี่ชั่วโมงเนี่ยกว่าจะใช้งานได้
เบ็ดเสร็จแล้วสามชั่วโมงนะครับขั้นต่ำเลยตั้งแต่เช้าหกโมงเราเริ่มปรุงแล้ว
เก้าโมงน่าจะใช้ได้แล้วครับ ครับ มาดูใน ส่วนของเนื้อสัตว์บ้างครับเรา
อันนี้ของเนื้อป่ะ อันนี้เนื้อมีอะไรบ้าง อันนี้เนื้อครับ
น่าจะมีเนื้อสดตับหัวใจพระคีริ้วม้าม ลูกชิ้นเนื้อเปื่อย
เนื้อเปื่อยอันนี้พวกนี้เรามีหมักก่อนไหมหรือว่า
อันนี้ก็จะมีหมักเป็นหมักแค่หัวใจกับเนื้อสด หมูเรามีอะไรบ้าง
หมูเนี่ยจะมีหมูตับหัวใจ ม้าม เห็ดลูกชิ้น หมูตุ๋น
ไหนที่เราหมักก่อน เนื้อหมู มีหมักก่อนก็น่าจะเป็นหมู
เนื้อหมูก็ตับหมูหัวใจ มาดูในส่วนของเครื่องปรุงบ้างครับ
มันมีอะไรบ้างครับเนี่ยคุณลุงครับ ตอนนี้อันนี้ก็จะเป็นกระเทียมเจียวครับ
กระเทียมเจียวเสร็จแล้วอันนี้แจ่วตัวนี้คือเป็นสินค้าโอท็อปห้าดาว
ซึ่งเราได้จัดทำขึ้นนะครับตัวนี้ ใช่ครับ อันนี้เป็นสูตรของเราเลย
ก็คือคนมาก็ซื้อกลับไปได้น้ำแจ่วเอามาใส่อะไรอะ ใส่ก๋วยเตี๋ยว
หรือจะเป็นจิ้มปลาเผาจิ้มคอหมูย่างจิ้มเนื้อย่าง
หรือจะไปผัดเผ็ดหอยลายก็ได้นะครับอันนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวนี่เราใส่เยอะไหม
เยอะครับช้อนเดียวก็พอ หมูก็ได้เนื้อก็ได้ ใส่ในสูตรอะไร
ใส่ได้หมดเลยใส่ทุกจานไหมอันนี้ ครับใส่ทุกจาน
เลยเพราะว่ามันจะได้รสชาติเนี่ยจะจี๊จัดคือก๋วยเตี๋ยวเราเนี่ย
ต้องบอกก่อนว่าเป็นก๋วยเตี๋ยวที่ชิมก่อนปรุงเพราะว่าเราปรุงไปแล้วครับ
แต่บางท่านไม่รู้ก็เอาไปเพิ่มพริกป่นน้ำตาลน้ำปลาอะไรอีก
คือเราปรุงสำเร็จให้เรียบร้อยแล้วรสชาติดีแล้วเพราะฉะนั้น
ถ้าเกิดว่าคุณทานที่นี่ชิมก่อน ถ้าเกิดยังยังอยากได้จัดกว่านี้ อ่าฮะ
ก็เติมเข้าไป อ่า แล้วอันนี้ล่ะคืออะไร เติมเข้าไป ได้ อันนี้เป็นน้ำปรุงครับ
น้ำปรุงรสตัวนี้แหละที่จะช่วยให้ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยมีรสชาติที่หอมหวานขึ้น
อันนี้เป็นสูตรที่เราคิดค้นขึ้นมาเองเลย คิดเองครับคิดเองทำเอง
ต้องใส่คู่กัน มันถึงจะรสชาติจัดจ้านออกมา ต้องใส่คู่กัน ใช่
โอเคมาดูเส้นกันบ้างนะเรามีเส้นอะไรบ้าง เส้นเล็ก เส้นเล็ก
เส้นใหญ่เส้นหมี่บะหมี่วุ้นเส้นมีครบหมดเลยครับ
งั้นเอาเส้นเล็กหมูที่หนึ่ง แล้วก็ เนื้อเนี่ยกินกับเส้นหมี่ดีกว่า ได้
ได้ครับ ได้ โอเคได้ อ่าฮะ ได้ ได้ ครับ เชิญครับ แล้วก็เส้น หมี่เนื้อ อย่างละที่ ใส่กะลามด้วยนะ เดี๋ยวไป นั่งรอนะ ครับผมขอบคุณครับ